เรื่องความพริ้วไหวเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะน้องนะ
มันต้องพัฒนาให้ตามยุคตามสมัยกันอยู่เรื่อย
อย่างคำกล่าวที่ว่าทำบุญสุดชาติหน้า
แต่ว่าถ้าทำหน้าก็จะสวยชาตินี้จ้า
ดูอย่างพี่เอสุภาชัยของเราสิจ๊ะ
ไม่รู้ไปทำอะไรมาบ้างถึงได้สวยเหมือนเช่นปัจจุบันนี้

แต่เป็นสมัยที่ยังไม่ได้เดบิวเข้าสู่วงการความ

เข้ามาได้ก็ไม่ยอมออกเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าติดใจเรื่องความสวยความงาม
หรือติดใจเรื่องการใช้แอปถ่ายรูปกันแน่
หยอกเล่นๆนะจ๊ะพี่เอจ๋า
รักนะ จุ๊บจุ๊บมั่ว
มามิวแลนมิวแลน

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ